ต้องบอกว่าปีนี้ตั้งแต่ต้นปีเลยนะวงการหมอลำเนี่ย คึกคักมวลคักมวลแน่คุณผู้ชมค่ะ
โดยเฉพาะคุณแม่แพรวแห่งแสงทองฟินแลนด์
บอกเลยว่าทุ่มเงินเป็นล้านเพื่อมาทำวงในซีซั่นล่าสุดนี้คุณผู้ชม

เตรียมจะหมดสัญญากับท็อปไลน์มิวสิกแล้วด้วย
ภายในสิ้นเดือนนี้นะแกอยู่มานานสิบปีแล้ว
ส่วนเรื่องการแสดงของหมอลำนะคะของวงแสงทองฟินแลนดฤดูการนี้
ในฐานะแม่ทัพก็บอกเลยว่าคอยเนี่ยภูมิใจสุด

เพราะว่าทุกคนทำงานกันอย่างเต็มที่
ตอนนี้ค่ะลงทุนไปถึงเจ็ดหลักแล้วนะ
เรียกว่าทุ่มเทเพื่อแฟนหมอลำโดยเฉพาะค่ะ
รับรองแฟนที่มาชมแสงทองฟินแลนด์

เรารู้สึกว่าเราภูมิใจ
ภูมิใจในแบบทีมงานทุกคนเลย

เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนคือส่วนที่สำคัญในวง
ที่จะทำให้แสงทองฟินแลนด์ของเราได้ก้าวเดินต่อไป
โอ้นี่แกไม่ได้ดังแค่ตัวแกเองนะ

ทายาทหลังจากที่มีน้องนาริตะและน้องโตเกียว
แฟนถามว่าคนที่สามจะมีอีกบ่
งานนี้แม่แพรวบอกพอก่อนพักก่อนสต๊อปก่อน
ดิฉันขอปิดจ๊อปก่อนเพราะว่าค่อยทำหมันเรียบร้อยแล้ว
ส่วน สัญญา สิ้นเดือนนี้คุณผู้ชมนะคะก็จะเป็นสัญญาใจซึ่งกันและกันคุณผู้ชมปิดอู่ ค่ะ

ที่รักแล้วก็เมตตามาโดยตลอดค่ะ
ตอนนี้ขอมาโฟกัสที่งานของวงหมอลำ
แต่ถ้าอนาคตในห้างจะเรียกใช้งาน

อันนี้คือสถานการณ์ล่าสุดนะคะ
ของคุณแม่แพรวแสงทอง